ติดตามเรื่องของทีมชาติไทยกันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าวันนี้มีการประกาศรายชื่อสามสิบคนออกมาเบื้องต้นแล้วสำหรับชุดสี่เศร้าที่จะไปเล่น
หลุดจากทีมออกไปบ้างเหมือนกันครับ
เพื่อส่งรายชื่อทำเอกสารในการเดินทางไปที่จีน
ก่อนจะตัดให้เหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายเพื่อเดินทางไป
แต่ว่าถ้าเริ่มจากตำแหน่งประตู

ถ้าเกิดว่าเขาฟิตสมบูรณ์ไม่มีชื่อในรายการนี้
เพราะว่ายังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูสภาพร่างกาย

คือศิวรักษ์สารานนท์แล้วก็ชัดชัย
โดยมีวรวุฒิศรีสุภาเนี่ยติดเพิ่มมาเป็นคนที่สี่นะครับมาซ้อมร่วม
เพราะว่าวรวุฒิก็เคยซ้อมอยู่แล้วในยุคของมิรวรรณรายวัชนะครับ
ประตูจากการท่าเรือที่เพิ่มเข้ามา

พันศาเหมวิบูรณ์อดิษรพรมรักสุพรรณทองสงฆ์มิก้าชูนวลศรี
นรบดินครับเป็นนักเตะใหม่ที่คัมแบ็คกลับมานะครับ
ทีมชุดนี้หลังจากที่เจ็บไปนะครับ
พอสมควรแล้วก็หลุดทีมชาติไปร่วมปี
แล้วก็มีดาวรุ่งอย่างนัทพลมาลาพันธ์นะครับ

รวมถึงธนศักดิ์ศรีใสประกันหลังของเชียงราย

ชื่อของเกิกฤทธวีการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
โชว์ฟอร์มดีมากให้กับทางชนบุรีครับ
แล้วก็รับปลอกแขนกัปตันทีมแทนที่ของพิพบอ่อนโม

ชนะทิพย์สงกระสินธิริพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
ดาวเตะจากเจลีกของญี่ปุ่นนะครับ
แล้วก็มีธนบุญเกษารัฐรวมถึงสรวัตรเดชมิตร
ส่วนนักเตะใหม่หลายคนครับพิชาอุทรา
พีรดลฉ่ำรัศมีสองนักเตะจากสุประการซิตี้
ศิวากรเตียตระกูลนะครับของเชียงรายยูเนเต็ด
รวมถึงจิตปัญญาที่สุดของประจวบมีชื่อเข้ามาด้วย
สนใจนะครับตำแหน่งกองกลางนักเตะฟอร์มดีหลายคน
ของไทยลีกก็หลุดเข้ามาเพื่อตัดตัวในครั้งนี้
ส่วนกองหน้าครับเรียกมาสามคน
ธีรสินแดงดาอธิสักไกรสอนของเมืองท้องสองคน
ในชุดเอเชียนคลับแล้วก็มีสุรชาติสารีพิมพ์นะครับ
สักพักแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ติดทีมชาติครั้งนี้
แบ็คมาในวัยสามสิบกว่าก็น่าสนใจครับ
นักเตะที่ไม่มีชื่อแล้วหลุดไปที่ผมบอกนะครับ
จากชุดเอเชียนคลับเนี่ยไม่มีชื่อของเฉลิมพงศ์เกิดแก้ว
เซ็นเตอร์ตัวหลักที่คู่กับทางเฉลิมพงศ์
ในยุคของมิรวรรณรายวัชนะครับหลุดทีมชาติชุดนี้ไป
แล้วก็มีกองกลางคือปกเกล้าอันนันต์นะครับ
รวมถึงกองหน้าก็คือชนะนันป้อมบุภา

นี่คือรายชื่อที่หลุดไปจากชุดเอเชียนคลับนะครับ

ทั้งสามสิบคนอีกครั้งหนึ่งในการแข่งขันไทยลีก
ก่อนที่จะประกาศ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายในวันที่ สิบสี่ มีนาคม
แล้วก็จะรายงานตัววันที่สิบแปดมีนาคม

ที่ประเทศจีนไทยรัฐทีวีช่อง๓
ถ่ายท่อสดครับวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนี้

เริ่มเข้าสัญญาณในการวิเคราะห์เกมกันก่อน
จากนั้น สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
เกมการแข่งขันระหว่างจีนกับไทยครับ

แล้วก็โปรแกรมนัดต่อไปครับ
ลุ้นกันว่าเราจะเข้าชิงอันดับสามหรือว่าชิงชนะเลิศนะครับ
ถ้าชิงที่สามถ่ายท่อ สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที
ถ้าเกิดชิงชนะเลิศถ่ายทอด สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้า นาทีครับ

ยังเหลือเวลาอีกพอสมควรหลายวันแต่ว่า
เจ้าถิ่นของญี่ปุ่นที่จะแข่งขันกันพรุ่งนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาไทย
โบซิด้าบันโดวิชกุญซือของบุรีรำบอกว่า
คู่แข่งนะครับร่วมกลุ่มทั้งสามทีมมาตรฐานสูงกว่าบุรีรำ
แต่ลูกทีมจะสู้เต็มที่และอะไรก็เกิดขึ้นได้
แต่ทุกคนต้องช่วยกันเล่นทั้งเกมลุกเกมรับมีสมาธิและมีวินัย
รวมถึงถ้าทำได้ตามแท็กติกเชื่อว่าจะมีคะแนนกลับมานะครับ
ในการเล่นกับทางอุระวะแน่
นี่ครับคุณชัชวานกระมวลมัยตรีจิตนะครับผู้สื่อข่าว

ศรีวรักษ์เทศสูงเนินครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของบุรีรัมย์นะครับ
ก็บอกว่าการมาเล่นในนามตัวแทนหนึ่งเดียวจากไทยในครั้งนี้

ซึ่งทุกคนนั้นมีความมุ่งมั่นจะเก็บคะแนนให้ได้
เพื่อลุ้นในการเข้ารอบตามเป้าหมายของทีม
ส่วนฝั่งของอุระวะนะครับกุญซือชาวบราซิล
อย่างทางออสวาโดโอลิเวร่าพร้อมด้วย ชูซาคุนิชิคาวะประตู
ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่อยู่ในทีมอุระวะ
ก็บอกว่าการได้เล่นเกมแรกในบ้านถือว่าสำคัญมาก

เพื่อเรียกความมั่นใจหลังจากที่ออกสตาร์ทในเจลีกสองเกมนั้นไม่ดี
มีเพียงแค่แต้มเดียวโดยเกมล่าสุดเนี่ย
ก็ยอมรับว่าบุรีรำนั้นมีศักยภาพสูงนะครับนักเตะหลายคน
เป็นตัวหลักของทีมชาติไทยแล้วก็ตัวต่างชาติมีคุณภาพ
ต้องระวังตลอดทั้งเกมแล้วก็จะใช้ผู้เล่นที่พร้อมที่สุด
ในการลงสนามเกมวันพรุ่งนี้ครับ